คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ทำให้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
ถึงกับงงเกาหัวแกรกเลย
ฉันไม่เคยขับรถไปที่ชุมพรเลยฉันอยู่บ้านที่สตูนแต่เหตุฉะไหน
จึงมีใบสั่งออกมาและหาว่าเธอนั้นขับรถเร็ว
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับเธอก็เลยเข้าไปแจ้งความ
เพราะว่ากลัวเรื่องของการสวมทะเบียนปลอมไงคุณ

นางสาวกฎชกรเอียดเหตุอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านควน

ก็เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของสพเมืองสตูน

จากเจ้าพนักงานจราจรอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอปะทิวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
บอกว่าในวันนั้นเธอไม่ได้ไปไหน
อยู่บ้านรถก็จอดอยู่ที่บ้าน
คิดว่าน่าจะมีการสวมทะเบียน

พนักงานสอบสวนก็ได้แนะนำให้ลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ไปแจ้งความที่จังหวัดชุมพร
เนื่องจากเป็นสถานที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
นางสาวกฎชกรเล่าให้ฟังนะฮะบอกเมื่อได้รับเอกสารใบสั่งมา

ทะเบียนชกชปปห้าหกเก้าห้า กรุงเทพมหานคร
คือในใบสั่งเป็นทะเบียนนี้จริง

แต่เธอยืนยันนะครับว่าไม่ได้เราเอารถออกไปไหน
โดยเฉพาะไปถูกใบสั่งอยู่ที่จังหวัดชุมพร
ซึ่งเธอไม่เคยขับรถไปที่นั่นเลยนะครับ
และรถก็จอดอยู่ที่บ้านตลอด

จังหวัดสงขลาเพียงสองครั้งเท่านั้นเอง
เมื่อตรวจสอบทะเบียนรถที่ถูกใบสั่ง
ปรากฏว่ามีจุดที่ไม่เหมือนกันสองแห่งคือ
บริเวณหน้ารถและไฟตัดหมอก
ซึ่งรถของเธอเองไม่มีไฟตัดหมอก

คือตอนถูกจับก็ต้องเห็นภาพใน
นี่ใช่ไหมฮะ เห็นภาพในใบสั่งนะครับ ค่ะ
บอกรถเธอไม่มีไฟตัดหมอก
แต่รถในใบสั่งมีไฟตัดหมอก
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการสวมทะเบียนปลอมแน่
นี่ไงคุณ นี่รถเธอไม่มีไง
รถในใบสั่งมันมีไฟตัดหมอกตัวเมื่อกี้นะครับ
เธอก็เลยรีบแจ้งความแสดงความบริสุทธิ์ใจ

จะเอาไปใช้ทำผิดกฎหมาย
และตัวเธอเองอาจจะเดือดร้อนได้
ซึ่งค่าปรับ ห้าร้อย บาทก็จะต้องชำระภายในวันเสาร์นี้แล้ว
เธอก็ขอยืนยันว่ารถที่ถูกใบสั่งไม่ใช่รถของเธอ

โดยจะนำเอกสารบันทึกประจำวันที่ได้แจ้งไว้ที่สพเมืองสตูน
ก็ไปแจ้งไว้ที่สพปทิวที่ชุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับ